เช็คกันหน่อยดีกว่านะคะว่าคุณสบายดีกันอยู่หรือเปล่านะคะ
ไฮโซหนุ่มคนนี้เลยดีกว่านะคะตอสสินะถ้าบุคลิกนี้นะคะ
ไม่ใช่ไฮโซเลยเพราะว่าเขาเนี่ยคือนุ่มติส
เป็นแฟนของพีคพัทรัสยานั่นเองนะคะตอนนี้
หัวจิตหัวใจหน้าที่การงานอะไรเป็นยังไงกันบ้าง
อัปเดตพร้อมกันกับพี่แจ๊กกะรีนในสบายดีหรือเปล่าค่ะ
ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง สวัสดีค่ะ วันนี้บันเทิงไทยรัฐกับช่วงสบายดีหรือเปล่านะคะ
เรามาอยู่กับหนุ่มนะคะหนุ่มฮอตแห่งยุค เก้าสิบ นะคะ
นี่ค่ะคุณตอสสินะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็เกร็งอยู่นิดนึงนะคะ

คุณต๊อดนะคะก็ถ้าใครหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตานะคะก็ยุคนั้นเนาะคือนักแสดง
คือถ้าเท้าความไปตอนเข้าวงการได้ยังไงคะนิดนึง
เริ่มจาก มีพี่โมเดลลิ่ง เข้ามาติดต่อเข้าไปอยู่กับโมเดลลิ่ง
เสร็จปุ๊บเนี่ย สักพักหนึ่งก็มีพี่ของทางแกรมมี่เขาเข้ามาติดต่อ
เราก็ท้ายสุดเราก็เข้าไปอยู่ทางแกรมมี่
เข้าไปอยู่ในแกรมมี่ได้สักพักหนึ่งเขาก็เริ่มป้อนงานให้อะไรอย่างเงี้ยครับค่ะ
ก็เป็นงานการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ
เป็นไงบ้างคะช่วงตอนนั้นถ่ายละครละคร
เหนื่อยพอตัวนะ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ช่วงช่วงนั้นที่ที่เริ่มเริ่มเอ่อถ่ายจริงๆ
ตอนนั้นก็แบบก็มีทั้งเรียนด้วยแล้วก็ทำงานในวงการด้วย
เรียนคณะที่เลือกคือเอ่อคณะสถาปัตยกรรมนะครับเอ่อที่ที่ที่มอรังสิต ค่ะ
จนกระทั่งจุดหนึ่งนะก็ทำงานในวงการประมาณกี่ปีคะ
อยู่จริงประมาณ ไม่ไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำ
ไม่ถึงสองปีครับเพราะว่าท้ายสุดก็ ก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มเรียนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งถ้าใครทราบพอทราบแล้วคุณตอสก็คือไปใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่น

จบจากมรังสิตไปไปกี่ปีคะอยู่

คือเราก็ ผู้ชายคนหนึ่งนะฮะมัน มัน กีฬามันผู้ชายผู้ชายผู้หญิงนะครับมันมันเล่นได้ทั้งด้วยกันทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าเอ่อกีฬาที่เรารู้สึกชื่นชอบเนี่ยคือฟุตบอล อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะอืม
ที่พูดเรื่องฟุตบอลไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่านี่เลยนะคะ ที่เรามาสัมภาษณ์อยู่นี่คือบริษัทของคุณต๊อดนะคะครับ

และเขาก็โอ้โหจริง ๆ แล้วเห็นอย่างนี้นะคะทำงานหลากหลายมาก

สุดออกแบบอะไรคะนี่โชว์หน่อย
เป็นสโมสรของ ราชบุรีมิตรผลนะครับ
ค่ะราชบุรีมิตรผลก็เป็นรูปอะไรเอ่ยคะเนี่ย
ก็คือของเขาจะเป็นมังกรครับเป็นเป็นหน้ามังกรครับ ราชันมังกรครับ มังกรอืม
ไปไงมาไงถึงมาเปิดบริษัทคะเอาจริงๆ คุณผู้ชมมาคุณตอยก็พอทำมาหากินอยู่ไม่ต้องแบบ มาเหนื่อยยากอะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องมาเปิดบริษัท architect
เรารู้สึกว่าเราชอบออกแบบชอบดูอาคารชอบ ดูงาน interior งานกราฟิกงานงานนี่แล้วเราก็จบมาเราเสียดายเวลาที่เฮ้ยท้ายสุดเนี่ยเราเรียนมาเป็นสิบปีนะฮะสิบปีในการเรียนด้านนี้อยากใช้ตรงนี้มากกว่า

ตอนนี้เปิดมาสามปีครับงานหลักๆที่ทำเนี่ยก็จะเป็นงานของงานสถาปัตยกรรมนะฮะ แล้วก็งาน interior กราฟิกครับผม หลักๆ อืมค่ะอืม ค่ะ
ถ้าสมมติมีแฟนๆเดินมา ทักทายคุณต๊อดว่าสบายดีหรือเปล่าคุณต๊อดจะตอบว่าครับ

มีข้อคิดในการใช้ชีวิตยังไงบ้างคะในการทำงาน

ต้องมานั่ง strict ว่าตัวเองอะอย่างอย่างที่ออฟฟิศนี่คือผมไม่ได้ต้องมานั่ง strict ว่าคุณต้องเข้าเข้างานแบบเก้าโมงเช้าแปดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแรกที่เราที่เราต้องการคือ ถึงเวลาส่งงานคือคุณต้องส่งงานให้ตรงเวลา

บันเทิงไทยรัฐของเราก็มีของฝากด้วยค่ะนี่ล่มนะคะครับขอบคุณ
แล้ว ก็เป็นกระเป๋าเดินทางนะคะเดี๋ยววันหลังเผื่อมาใช้บริการ งานก่อสร้างบ้างนะคะ ครับครับผม ได้ครับผม ได้ครับ

วันนี้ต้องขอบคุณคุณต๊อดคุณธรพันธ์มากเลยนะคะครับผม

แหม เซอร์มากเหงื่อแตกเลยนะคะ สวัสดีครับ
ผมไม่ได้ต้องมานั่งคิดว่าคุณต้องเข้างานแบบเก้าโมงเช้าแปดโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ย

หวังว่าแฟนคงจะได้หายคิดถึงคุณตอสกันบ้างค่ะ